กรอกชอบทานไส้กรอกกันไหมฮะชอบทานไหมคะครับ
นี่ไงนี่ไงเจออีกแล้ว

นี่ไง ค่อยๆดึงนะ นี่ไง

เศษพลาสติกอยู่ตรงกลางแบบนี้
ถ้าเกิดว่าเอาไปทอดแล้วทานเลย

นี่สิคะแล้วมันไปอยู่ในร่างกาย
แล้วร่างกายเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำย่อยชนิดไหนนะคะ

และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรมันคือสารพิษปนเปื้อนใช่ไหม

เจ้าของคลิปเขาก็เลยอัดคลิปนี้
เอาไปตั้งใจจะไปให้ทางร้านดู
จะได้ขอเปลี่ยนเป็นไส้กรอกถุงใหม่นะคะ
นี่ค่ะไส้กรอกสอดไส้อะไรล่ะก๊อฟ

พลาสติกปกตินี่ทานไส้กรอกสอดไส้ชีสใช่ไหม

พลาสติกตรงไหนเอาปากกาไปวงใช่แน่เลยนะคะ
ทีนี้เนี่ยเจ้าของคลิปก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้

สองตั้งใจจะให้ทางร้านดูแล้วก็เอาอันใหม่มาเปลี่ยนคืนให้นะคะ
แต่คำถามต่อว่าลักษณะนี้เป็นอันตรายไหม
อันตรายค่ะแล้วก็เป็นความผิดตามกฎหมายด้วยนะคะ
พระราชบัญญัติสาธารณสุข
ระบุชัดเจนเลยว่าถ้าเกิดว่าจำหน่ายอาหารปนเปื้อนปลอมปน
แล้วเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่สุขภาพ
ของคนที่กินเข้าไปมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
หรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ครับ โอ้โหใกล้ตัวมากแล้วถ้าทานเข้าไปนี่ไม่จืดเลยนะ
คือโดยปกติไม่เคยเลยฮะในชีวิตที่จะต้องหันมาแล้วดูข้างใน
ไม่มีอะค่ะทอดเสร็จปุ๊บพี่ก็งับเลย โอ้ต่อไปคนต้อง
ไม่รู้ท้องเรานี่จะมีพลาสติกเยอะขนาดไหนแล้วนะครับ